มาดูความคืบหน้าคดีผู้การชลบุรีนะคะ ซึ่งพนักงานสอบสวนตอนนี้ก็ยังคงเรียกพยานเข้าให้ปากคำเพื่อหาความเชื่อมโยงในคดี
ล่าสุดค่ะมีเซียนพระชื่อดังได้เข้าพบพนักงานสอบสวนที่สโมสรตำรวจ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้นำกระเป๋าเดินทาง
ซึ่งกระเป๋าใบนี้เคยใช้ใส่เงินของกลางจำนวนยี่สิบแปดล้านแล้วไปซุกซ่อนอยู่ในถุงดำใบใหญ่
เอากระเป๋าใบนี้มาตรวจหาลายนิ้วมือแฝงเพื่อหาหลักฐานว่าเกี่ยวข้องกับการนัดจ่ายเงิน
ที่จังหวัดเชียงรายจำนวน ยี่สิบแปด ล้านหรือไม่เนี่ยนะคะ ที่มาของกระเป๋าเดินทางใบนี้ค่ะ
ซึ่งเคยบรรจุเงิน ยี่สิบแปด ล้าน ทีมข่าวของเราไปได้ข้อมูลจากคณะทำงานของพลตำรวจเอก
สุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ ว่าหลังจากในเป้ถูกเรียกเงินรีดไถ
เพิ่มเป็นร้อยสี่สิบล้านบาทในเป้เนี่ยก็ติดต่อไปที่เครือข่ายเว็บพนัน
ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านบอกให้โอนเงินยี่สิบแปดล้านบาทผ่านบัญชีม้า
แล้วให้เจ้าของบัญชีถอนเงินทั้งหมดเอามาใส่ในกระเป๋าเดินทางใบนี้นะคะ
หลังจากนั้นก็ว่าจ้างให้พยานไปส่งมอบกระเป๋าให้กับตำรวจเครือข่ายของผู้การชนบุรี
โดยมีการนัดหมายส่งมอบเงินกันที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะคะ
ซึ่งพยานทุกคนตอนนี้ได้ถูกนำตัวมาสอบปากคำแล้ว
และเบื้องต้นพยานทั้งสี่คนยืนยันบอกไม่รู้ว่าเงิน ยี่สิบแปด ล้านเนี่ยเป็นเงินที่ถูกเรียกรีดไถ
เขาบอกว่าเขาเข้าใจว่านี่เป็นเงินค่าพระเครื่องนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจก็เปลี่ยนถ่ายเงินออกจากกระเป๋าเอาไปใส่กระเป๋าใบอื่น
แล้วก็คืนกระเป๋าใบนี้ให้กับพยานเนี่ยนะคะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
หลังจากที่พยานให้ปากคำแบบนั้นเนี่ยนะคะตำรวจเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็คือรู้ชื่อของพยานทั้งหมดแล้วก็จะเชิญตัวมาสอบปากคำในฐานะพยาน
และถ้าให้การไม่ตรงกับความจริงภายหลังก็อาจมีความผิดฐานให้การเท็จได้
ตอนนี้ตำรวจพบความเชื่อมโยงหลายส่วนแต่ว่ายังไม่ครบ
จึงขอเวลาตอนนี้ให้ตำรวจในการทำงานนะคะล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมาต้อมนครสวรรค์เป็นเซียนพระชื่อดังเนี่ยค่ะ
เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนที่สโมสรตำรวจหลังตำรวจพบว่าในบอย
โอนเงินเข้าบัญชีกว่า ยี่สิบแปด ล้านค่าเช่าพระ
ซึ่งตำรวจอายัดบัญชีของต้อมนครสวรรค์ไว้ตรวจสอบนะคะว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งผู้การชลบุรีหรือไม่นะคะ
ซึ่งเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยต้อมนครสวรรค์เพิ่งจะมีการเปิดประมูล
นั้นเป็นที่ฮือฮามากนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเปิดประมูลไปสามสิบแปดล้านบาท
ในโลกออนไลน์ก็มีการพูดถึงกันเยอะเลยนะคะต้อมนครสวรรค์เนี่ยบอกว่าตนเองเป็นเซียนพระจริง
แต่ว่าไม่ขอให้รายละเอียดเกี่ยวกับนายบอยขอเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนก่อนค่ะ
ไม่ไม่ไม่เลยครับเดี๋ยวผมขอให้ขอให้ปากคำดีกว่าครับไม่มี ขอให้ปากคำดีกว่านะครับ ไม่ใช่ครับ ก็คือปฏิเสธไม่ได้รับเงินใช่ไหมคะ
เป็นเซียนพระครับไม่ได้ ผมผมขายพระ
เราเราทำหน้าที่อะไรที่เรา
ขณะที่ลูกน้องต้อมนครสวรรค์เนี่ยนะคะก็ให้ข้อมูลบอกว่า
รู้จักกับบอยในฐานะที่เป็นลูกค้า วี ไอ พี
บอยเนี่ยมักจะมาเช่าพระกับนายต้อมบ่อยๆรวมถึงเพจอื่นด้วย
ก็ไม่รู้ว่าเงินที่นำมาเช่าพระเนี่ยเป็นเงินจากไหนเพราะว่าใน
ก็ทำธุรกิจหลายอย่างต้อมนครสวรรค์วันนี้ที่มาก็คือ
มาให้การในฐานะพยานเท่านั้นค่ะ